ราชการจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้สั่งคุมเข้มนะครับ
ป้องกันโรคระบาดในกระบือหลังจากพบว่ามีกระบือในพื้นที่อำเภอกบินบุรี
ตายไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ นายสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิ
ว่าราชการจังหวัดปราจินบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีกระบือของนายสุทัศน์สมทอง
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี
ตายไป ยี่สิบเอ็ด ตัวจากทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตัว
หลังติดโรคระบาดในพื้นที่พร้อมกับสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไปฉีดยาโคและกระบือในทุกอำเภอ
รวมทั้งประกาศเขตพื้นที่กักกันสัตว์ไม่ให้เคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกพื้นที่
จังหวัดปราจีนบุรี เบื้องต้นทางศูนย์ควบคุมโรคภาคตะวันออกชลบุรี
นำชิ้นเนื้อไปวิเคราะห์คาดว่า สองถึงสาม วันจะทราบผล
ส่วนจังหวัดก็ได้แจ้งเตือนไปทุกอำเภอนะครับให้ในอำเภอแจ้งกับเกษตรกรขอ
พื้นที่ที่เกิดเหตุได้ล้อมคอกกระบือนะครับจำนวน ยี่สิบหก ตัว
ที่รอดชีวิตให้อยู่ในวงจำกัดป้องกันออกนอกพื้นที่
โดยสำนักงานประสุทธิ์พร้อมสัตวแพทย์ฉีดยา
เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ส่วนสถานการณ์ก็เชื่อว่าจะสามารถควบคุม
ได้นะครับแต่หากเป็นโรคระบาดร้ายแรงก็ต้องดูสถานการณ์โดยรวมอีกครั้ง
เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายทางราชการก็จะดูแลต่อไป
นะครับว่าตอนนี้ได้นำกรงมากักขังสัตว์ไม่ให้ออกนอกพื้นที่
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค
โดยมีศูนย์วิจัยทดสอบกักขังสัตว์สนับสนุนย่าแห้ง
และสำนักงานประสุทธิ์เขตสองฉะเชิงเซา
สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
โดยกรมประสุทธิ์สนับสนุนยารักษาโรค
ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันต่อเนื่องเพราะว่ายาจะหมดฤทธิ์
ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มั่นใจนะครับว่า
จะสามารถควบคุมโรคได้ไม่รุนแรงไปกว่านี้ครับ